คลิปนี้ขอฝากถึงผอเขตและผอโรงเรียนทั้งหลายนะ
ไอ้พวกผู้ชายหน้า คือเวลามึงจะไปกินเลี้ยงกันเนี่ย
ประชาชนอย่างผมไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมมึงต้องเอาครูสาวๆ
ไปชงเหล้าหรือเอาเขาไปนั่งกินข้าวด้วย หรือมึงก็พาให้เขาไปเสิร์ฟน้ำ
กูถามจริงๆครับว่าเพื่ออะไร ไอ้ครูสาวๆบางคนเขามีผัวนะครับ
มึงผ่อนสหกรณ์ให้จบก่อนเถอะครับ อย่าไปทะลึ่งทำตัวเจ้าชู้กันนัก
คิดว่าผอเงินเดือนเท่าไหร่แล้วครับ กู้สหกรณ์มาเนี่ย
เงินเดือนทุกวันเนี่ยซื้อได้แค่ถุงยังชีพแค่นั้นนะครับ
คุณครูสาวๆเนี่ยเขามีหน้าที่คือสอนเด็กนักเรียน ไม่ใช่ให้คุณจะหิ้วเขาจะสอยเขายังไงก็ได้
เขาก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่นะครับ คุณจะไปกินเลี้ยงไหนคุณก็ไป
แต่คุณไม่ต้องหอบเอาเขาไปด้วย เพราะนอกจากเขาจะไม่อยากไปแล้วเขายังรังเกียจพวกคุณอีกครับ
และถ้าคิดจะเจ้าชู้นะ มึงหาเงินให้ได้เยอะๆซะก่อน
เพราะถ้าทุกวันนี้ยังต้องจ่ายหนี้สหกรณ์อย่าทะลึ่งเด็ดขาดนะครับผมขอเตือน
เพราะมันมีโทษทันถึงวินัยนะครับ แล้วคุณครูสาวๆที่เพิ่งบรรจุใหม่
หรือเป็นครูอัตราจ้างนะ น้องอย่าไปเล่นด้วยนะครับ พี่จะเตือนด้วยความหวังดี
เพราะถ้าน้องเล่นด้วยแต่เขามีครอบครัวอยู่ถ้าเขาจดทะเบียนนะถ้าเขาไม่จดก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้าเขาจดทะเบียนขึ้นมาเมื่อไหร่น้องซวยเลยนะพี่จะเตือนให้ไว้ก่อน
ที่นี่มันคือประเทศไทยครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย
มันก็แทนใจครูตำแหน่งเล็กๆน้อยๆหลายๆคน และมันก็อาจจะไปโดนใจผู้ใหญ่หลายๆคนเหมือนกัน
กูถามจริงๆครับว่าเพื่ออะไร ไอ้ครูสาวๆบางคนเขามีผัวนะครับ
หรือไงแบบมันมีนางฟ้าในวงเล่าอย่างนี้เหรอหรือแบบอะไรวะโอ้โหนี่เด็กครูสาวคนนี้มันอยู่ในโรงเรียนฉันนะเว้ยเฮ้ย
มันมากับกู เมื่อไหร่มันจะหมดสักทีว่าประเพณี พวกนี้เอาเฮียพูดตรงๆเลย
แล้วมันเป็นอะไรนักหนาครับผอเขตรองเขตไปโรงเรียนนู่นนี่นั่นจะต้องพากันไปกินเลี้ยง
เฮ้ยมึงไม่ถามน้องๆเขาว่าเขาเต็มใจอยากจะไปกับมึงหรือเปล่า
มันยังไงกันครับ แสดงโชว์ power กันเหรอ
ก่อนที่พวกมึงจะพาคุณครูสาวๆพวกนี้เข้าไปกินเลี้ยง
หรือพาไปก็ล่อก็ติ๊กเขานะ
มึงผ่อนสหกรณ์ให้จบก่อนเถอะครับ
อย่าไปทะลึ่งทำตัวเจ้าชู้กันนัก
คิดว่าผอเงินเดือนเท่าไหร่แล้วครับ
กู้สหกรณ์มาเนี่ยเงินเดือนทุกวันเนี่ย
ซื้อได้แค่ถุงยังชีพแค่นั้นนะครับ
และไอ้ครูสาวๆที่เพิ่งบรรจุใหม่นะ
หนูมาฟังเฮียเฮียจะเตือนด้วยความหวังดี
ไอ้เฒ่าพวกนี้เมียมันเยอะนะบอกไว้ก่อน
หนูอย่าไปหลงไหลว่าโอ้เขาเป็นผอเขาเป็นรองผอเขามีอำนาจ
ไอ้พวกเนี้ยบางทีเป็นหนี้หมวกกันน็อกก็มีนะครับ
หน้าใหญ่ใจโตไปเรื่อยน่ะ ความเป็นจริงไม่มีจะครับ หรือใครจะเถียงเถียง
มาได้เลยนะใต้คอมเมนต์เนี่ย ฝากถึงท่านรัฐมนตรีศึกษาธิการนะครับ
ช่วงนี้งานเกษียณมาเพียบเลยฮะ ยังไงฝากดูคนในสังกัดท่านนะ
ลูกน้องท่านทุกคนเลิกได้เลิกนะครับ
ประเพณีพวกเนี้ยเพราะนอกจากมันจะไม่สร้างสรรค์แล้ว
มันยังดูทุเรศมากในสายตาประชาชนทั่วไปอย่างผมด้วยครับ
ผมฝากไว้คิดเท่านี้นะฮะ จริงๆเรื่องร้องเรียนมีเพียบเลยครับ
แต่วันนี้เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ